อย่างทะเลก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางนะคะ
ที่นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติชอบไป

เพราะว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา

เพราะว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขามีการปิดทะเลในหลายพื้นที่นะอย่าง เช่นเกาะพีพีเอา ค่ะ

เรือไปได้ เขามีผู้ประกอบการที่คอยให้บริการแบบเช้าไปเย็นกลับนะจ๊ะ ไปเที่ยวทีเดียวเนี่ยไปให้ครบสามเกาะเลยอ้าวไปดูกัน โอ้เยี่ยมเลย
ด้วยนี่ ที่หนึ่งแนะนำไป ที่สุดเลยค่ะคุณ ผู้ชมดูสีสีมันเป็นมรกตสมชื่อเลยนะแล้วก็ยังมีที่เกาะกระดานค่ะสามารถเล่นน้ำอาบแดดว่ายน้ำดูปะการัง อืม น้ำใสมาก ค่ะ
ตรงอ่าวไผ่นะคะที่สำคัญเลยค่ะหาดทรายที่นี่ขาวละเอียดเนียนเหมือนแป้งเลยล่ะค่ะคุณ
หนึ่งก็คือเกาะเชือกค่ะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวสามารถดำน้ำชมปลาสวยงาม แล้วก็มีปลาอยู่เป็นจำนวนมาก เขาก็จะมีอุปกรณ์การดำน้ำให้ มีอุปกรณ์การ save ดูแล

ใจมิรู้ลืมกันแน่นอน มาเลยทะเลตรังอุทยานแห่งชาติเจ้าไหมตำบลไม้ฝาดอำเภอสีเกาจังหวัดตรังนะจ๊ะ สุดยอดเลย นี่แหละครับทะเลนะนะยังคงมีคลื่นแต่ชีวิตจะชื่นมื่นถ้ามีเธอ